อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุสลดใจ
คุณแม่วัยห้าสิบเจ็ดขี่รถจักรยานยนต์
พาลูกสาวซ้อนท้ายไปสอบที่มหาวิทยาลัย
ระหว่างขับรถไปเนี่ยรถคันหน้าจะเข้าซอยกระทันหันคุณ

ถลายไปเจอกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
ถูกรถคันนั้นทับคอคุณแม่เสียชีวิตคาที่ครับ
ลูกสาวร้องไห้แทบขาดใจน้องมิ้น
คือแบบไปไม่ถึงมหาลัยอะครับ
คุณแม่อุตส่าห์พาขับไปสอบนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
คือตอนนี้เชื่อว่าใจไม่ได้อยากไปสอบแล้ว
น้องบอกว่าทำยังไงต้องทำยังไงแม่ไม่อยู่แล้ว
ช็อกอยู่คือแบบจะทำยังไงดี
คือมันตั้งตัวไม่ทันนะ อยู่ดี
แบบนี้ครับนางสาวอมลวรรณมีศรีสวัสดิ์เป็นน้องนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ก็เป็นลูกสาวของผู้ตายนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็ยืนมองศพแม่ก็คือคุณดาวนะฮะนางสาวดาวมีศรีสวัสดิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
อยู่ที่ตำบลหมาแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉียวชนกันสามคัน
ในซอยจิตคามถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานีทำให้คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตคาที่ครับ
สภาพเนี่ยกระโหลกแตกคอหัก เหตุนี้เกิดขึ้นขณะที่คุณแม่ท่านนี้นะ
ขี่รถจักรยานยนต์จะพาลูกสาวเนี่ยไปส่งที่มหาวิทยาลัยเพื่อไปสอบครับ นะฮะแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา

ตัวเองเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากส่งแฟนไปทำงานครับ
กำลังจะกลับบ้านซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เห็นผู้ตายขี่รถมามีลูกสาวซ้อนท้ายมาด้วย

นะฮะก็ขี่เข้ามาเป็นรถสีดำกำลังจะจอดชะลอเพื่อจะเลี้ยวเข้าซอย
ทำให้รถของผู้ตายเนี่ยเบรกไม่ทันครับเฉียวชนคันนั้นก่อนนะ
ล้มอีกทีหนึ่งส่วนผู้ตายเนี่ยนะฮะล้มไปกับลูกสาวถลายกันไปกับรถ
แล้วผู้ตายเองเนี่ยนะฮะก็ถูกรถทับคอเสียชีวิตส่วนลูกสาวเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ไปฟังเสียงของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ ก็คือ เขาขี่มาทางตรงทางนู้นใช่ไหมครับอ่าแล้วมีรถคันหนึงจะเลี้ยว เขาเขากำลังจะเลี้ยวพอดีแล้วเขาขี่มาแรงเขาทีนี้เขาเบรกไม่ทัน
ชนปุ๊บแล้วเขาก็เลยถลายมาโดนรถผมที่ขี่มาจากทางนี้ครับ อ๋อ เรากำลังจะไปไหน ผมกำลังจะเข้าบ้านเนี่ยครับ ต่างคนก็ต่างเป็นผู้ประสบเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้แน่นอนคุณผู้ชมสะเทือนใจกับผู้พบเห็น
โดยเฉพาะคนที่เห็นภาพเนี่ยลูกสาวยืนร้องไห้แบบนี้
แล้วก็พูดปนสะอึกสะอื้นบอกว่าจะทำยังไงอะ
คือไม่มีใครคาดคิดว่าการไปส่งลูกสาวครั้งนี้
จะเป็นครั้งสุดท้ายของแม่ท่านนี้นะครับ
ก็จะมีการสอบสวนหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ